ไม่เป็นไรคุณผู้ชมมาช่วยแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันก็ได้
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเพจดังแชร์ภาพสามเณรวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
คือเรื่องพระเนี่ยคุณภาคภูมิถนัดมากนะคะคุณผู้ชม
จะถามอะไรถามคุณภาคภูมิได้หมดเลย
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงไม่ได้แซวเล่น

ใช่แต่คุณภาคภูมิดูท่าทางการถ่ายภาพของสามเณรนะ

แล้วหน้าหวานอันนี้อันนี้ที่เขาวิจารณ์กันที่เขาเห็นในโลกโซเชียลนะคะ

เขียนคิ้วแล้วก็นั่งแบบจิบกาแฟทำท่าเท้าคางอะไรแบบนี้
หลายอย่างเหมือนถ่ายแฟชั่นใช้คำนี้ดีกว่า

คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับภาพภาพนี้

เป็นภาพนอนอยู่ในห้อง
ดึงสบงลงแล้วโชว์ขาอ่อนก็ยังมี
นี่นี่ถ้าถ้าห่มห่มจีวอนอย่างเมื่อสักครู่ไม่ได้โอ้โหอย่างนี้ นี่

แล้วก็มีข้อความบอกว่ามาดูแมวห้องเขาเปล่า อืม จริงจริงค่ะ
มาดูแมวห้องเขาเปล่า เพจแม่ทัพลิงโพสต์เอาไว้นะคะ โอ้ตาย ครับ
แล้วก็มีข้อความที่โอ้โหแรงเหมือนกันคุณผู้ชมไปอ่านในเพจเองเนาะ ครับ
ขอข้ามไปประโยคนี้แต่ถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับภาพเหล่านี้คะ
อืมเราเห็นเรื่องราวนี้เราตรวจสอบให้นะคะ วัดบางรักใหญ่นนทบุรีค่ะ ครับ
สามเณรที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะบวชอยู่ที่วัดนี้ค่ะ
เราให้นฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราไปที่วัดไปถามพระลูกวัด
ก็ได้ข้อมูลมาว่าสามเณรรูปนี้ชื่อว่าโอ้ต้องขอใช้เป็นนามสมมุติเพราะว่าอายุเพิ่งสิบหกเอง
ครับ อะสามเณรรูปนี้วัยสิบหกปีก็แล้วกัน
ตอนที่ทีมข่าวของเราไปไม่อยู่วัดค่ะไปทำบุญไปแจกของ
เนื่องในวันเกิดที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้ อืม
ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปถามสามเณรที่ปรากฏภาพอยู่เนี่ยนะคะ ก็ยอมรับว่าเป็นภาพของตนเองจริงๆ
ครับ ภาพถ่ายที่แสดงเหมือนผู้หญิงเนี่ยเป็นมาตั้งแต่เกิดที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเพศสภาพได้ อืม
แต่ตลอดการบวชเรียนมาห้าปีก็ไม่เคยทำผิดศีลธรรมครับ
ไม่เคยทำให้ศาสนาเสื่อมเสียช่วยงานวัดทุกอย่าง อืม
แต่บอกว่ารูปที่นอนไขว่ห้างเขียนแคปชั่นไปดูแมวที่ห้องเขาเปล่าเนี่ย
ครับ อันเนี้ยไม่ใช่รูปของสามเณรรูปนี้ อ่า
ขอโทษเจ้าอาวาสขอโทษญาติโยมที่ภาพมันไม่เหมาะสม
อีกไม่นานจะลาศิกขาแล้ว ก็เขาก็ใช้คำพูดประโยคนี้
อยู่หลายครั้งที่คุยกับทีมข่าวของเราอะนะคะใช้คำพูดในลักษณะที่ว่า
ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเพศสภาพของตนเองได้นี่อืม

ของกันและกันมาก หน้าตาอะไรอาจจะออกไปทางแนวนั่นหน่อย แต่ก็คือแต่จริงเจอญาติโยมผมก็ทำตัวปกติเป็นผู้ชายนะครับ
แต่ว่า เออญาติโยมบางคนแกก็แบบเข้าอกเข้าใจนะครับว่า
มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ
ถามท่านเจ้าอาวาสค่ะท่านเจ้าอาวาสวัดบังรักใหญ่ท่านก็บอกว่า
ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเพศสภาพของสามเณรรูปนี้ได้
แต่ที่ผ่านมาก็อยู่ในศีลในธรรม

เคยสั่งสอนให้อยู่ตามความเหมาะสมเคยบอกไปแล้ว
เห็นแล้วภาพที่แชร์ออกไปในโลกโซเชียล

ก็บอกแล้วว่ามันไม่เหมาะสม
แต่ก็คงไม่ถึงขั้นต้องจับศึกละมั้งท่านบอกแบบนี้ค่ะ
ก็สวดมนต์นั่นแหละก็อยู่ในกรอบความเชื่อฟังของครูบาอาจารย์นั่นแหละ
เพียงแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำวัด

นโยบายยังไม่ให้พระสงฆ์รวมกัน
อย่างอื่นเขากิจกรรมอื่นเขาก็ช่วย
อาจารย์ก็มองว่า อันนี้คือตัวเขาเองก็ยอมรับนะว่าเป็นเดี๋ยว
คือเราก็รู้ว่าเนี่ย มนุษย์เนี่ยมันมีมีเพศหลายเพศนะนะ
ผู้ชายก็มีอย่างนี้มามีเป็นทั้งเป็นเกย์เป็นอะไรอย่างนี้เนี่ย
คือในพุทธกาลเนี่ยเขาจะมีเรื่องบันดาะเอาไว้
เรื่องของเพศสภาพที่ไม่เหมาะสมต่อการบวช
ใช่ไหมฮะที่ไม่ใช่ผู้ชายเนี่ยเขาจะห้ามบวช
แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับว่าคือบางทีมันก็ดูกันยาก

น้องเนรจะมีลักษณะพฤติกรรมชอบแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
แต่น้องมาบวชเนี่ยคือน้องก็บอกว่าเดี๋ยวน้องก็จะศึกแล้วอะไร
แต่ระหว่างบวชก็ต้องมีพฤติกรรมที่ถูกต้องเหมาะสมด้วย
คือถูกต้องนะน้องก็รออีกหน่อยนึงเดี๋ยวก็ศึกแล้ว
จะไปถ่ายแฟชั่นแฟชั่นอะไรก็ได้จะมาถ่ายอะไรในผ้าจีวอนในผ้าเหลืองใช่ไหมฮะ
คือท่านเจ้าวาดท่านบอกว่าโอ้โหไม่ต้องถึงขั้นจับศึกหรอก
แน่นอนมันไม่ได้อาบัติปราชิกไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหมฮะ
มันก็ต้องไปปรงอาบัติเรื่องพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมโลกะวัชชะอะไรพวกนี้
เห็นไหมล่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันไม่ได้แซวเล่นคุณภาคภูมิรู้จริง
ไม่คือ อดทนอีกหน่อยหนึ่งก็ไม่ได้
ใช่ใช่ อุตส่าห์ตั้งใจทำดีมานะครับ